ส่วนข่าวนี้ค่ะหายใจเข้าลึกทีหนึ่งก่อน

นอกจากพระมีแว่นดำที่เรามา ใส่ให้ทีหลังแล้วมัน มีความพีคในพีค อ่า เออ

ใช่เพราะอะไรรู้ไหมพระท่านเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสนะ
บวชมาเจ็ดพันศาแล้วนะแล้วอยู่ที่เชียงใหม่นะ
ลงทุนนั่งเครื่องมามาลงดอนเมืองแล้วนั่งแท็กซี่
เพื่อไปสุพรรณไปตามหาลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยวเข้าใจอะไรผิดว่าสุพรรณวัดเขาเยอะ
สุพรรณวัดเยอะเขาจะไปวัดหรือเปล่า
คือตั้งใจอัตมาอุตส่าห์เอาเงินกระถิ่นเนี่ย
โอนมาให้ผู้หญิงคนนี้เป็นแสน แขนยังไม่ได้จับเฮ้ย
เลยรักผู้หญิงคนนี้มากอาตมาอยากจะตามหา
นี่พูดจริงค่ะไม่ได้พูดเองเพราะว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งที่
ถ้าท่านเจ้าอาวาสคนนี้เนี่ยนะอธิบายแล้วก็เล่าให้ฟัง
เฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงคุณผู้ชม
เจ้าอาวาสเนี่ยคือพระจิรพงศ์อายุ สามสิบสาม ปีบวชมาเจ็ดพรรษาค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะ
ที่สะพายย่ามเดินตามหาผู้หญิงเนี่ย
ชาวบ้านเห็นว่าเอ๊ะพระรูปนี้แปลกนะ
เลยบอกกำนันกำนันตำบลเขาพระค่ะ
พระเนี่ยเห็นเดินสะพายย่ามอยู่เนี่ยยังไงนะ
กำนันก็มาถามพระจิรพงศ์ก็อ้างว่า
อาตมาจะมาตามหาลูกสาวผู้ใหญ่บ้านในอำเภอเดิมบางนี่แหละ
อาตมาจะถามเรื่องเงินที่โอนให้
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็แปลกใจสิว่า
แล้วทำไมคือคือหลวงพ่อเดี๋ยวนะ
คือโอนเงินให้กับศรีกาโอนเงินให้กับญาติโยม
เพื่ออะไรนะโดนเค้นเยอะเข้า
เลยรับสารภาพอาตมารัก
อาตมารักรักผู้หญิงคนนี้
ทีนี้พอออกพรรษาเสร็จแล้วอัตมาก็เลยแอบเอาเงินกระถิ่นเนี่ยนะ
ถ่ายโอนไปให้ผู้หญิงคนนี้เป็นแสน
แล้วก็นั่งเครื่องมาเลยค่ะจากเชียงใหม่มาลงดอนเมือง
แล้วก็ไปหาพระเพื่อนก่อนพระเพื่อนอยู่ที่นนทบุรี
แล้วก็นั่งแท็กซี่มาที่เดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรีนี่แหละ
ตามหาลูกสาวผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บอกด้วยนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาวีดีโอคอลหาผู้หญิงคนนี้
วีดีโอคอลแล้วทำไมนี่คุณผู้ชม
ทำไมต้องเซ็นเซอร์อะ ก็
ก็สไลด์หนอนโชว์น่ะสไลด์หนอนโชว์ผ่านวีดีโอคอร์
เพราะว่าอัตมารักผู้หญิงคนนี้มากจริงแล้วก็เลยออกมาตามหา
ทีนี้พอเรื่องมันแดงขึ้นหลังจากโดนเค้นสอบเนี่ยก็สำนึกผิดแล้วค่ะ
บอกว่าอาตมาจะขอโอกาสกลับไปศึกที่เชียงใหม่ได้ไหม
กำนันทีบอกว่าคือเอางี้ละกัน
พาไปหาเจ้าคณะอำเภอเดิมบางนางบวชก่อน
แล้วเจ้าคณะอำเภอก็สอบถามความสมัครใจนะว่าจะศึกที่นี่หรือจะยังไง
แต่ปรากฏว่าเจ้าอาวาสคนนี้เขาบอกว่าเขาขอโอกาส
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหลังจากนี้เดี๋ยวต้องตามต่อไง
ลาศิกขาแล้วใช่ไหม
เออพอเล่ามาถึงตรงนี้ฟังแล้วก็อื้อหือ

เจ้าตัวสารภาพว่าสไลด์หนอนโชว์เพราะหลงรัก เธอ ใช่